หลังจากที่สื่อของญี่ปุ่นนะครับมีการรายงานตรงกันว่า
ชนะทิพย์สงกระสินกองกลางทีมชาติไทย
เตรียมที่จะย้ายทีมนะครับไปอยู่กับ

ก็หลังจากที่ชนะทิพย์สงกระสินกองกลางทีมชาติไทย

ด้วยการคว้าตำแหน่งดาวสันโวร่วมกับธีรสินแดงดาที่ สี่ ประตู
รวมถึงคว้าตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทวนาเมนต์

ล่าสุดนะครับสโปนิจิสื่อในประเทศญี่ปุ่น
ก็ตีข่าวว่าชนะทิพย์เนี่ยเตรียมย้ายซบทีมแชมป์เจลีก
สมัยหลังสุดนะครับโดยถึงขั้นพาดหัวข่าวว่า
ฟอนตาเล่คว้าเมซี่ไทยอาวุธใหม่ในการคว้าแชมป์นะครับ
แล้วก็มีความคืบหน้ามากแล้วนะครับที่จะเกิดเหตุที่ว่า
ชนะทิพย์จะย้ายไปร่วมทีมทางฟอนตาเล่
ก็หวังว่าจะไปช่วยทีมนะครับในการที่จะคว้าแชมป์เจลีก
เป็นสมัยที่สามติดต่อกันให้ได้นะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของฟุตบอลไทยลีกกันบ้างนะครับ
ที่จะแข่งขันนัดแรกในเล็กที่สองในวันเสาร์ที่
แปด แล้วก็ที่ เก้า วันอาทิตย์นี้นะครับ
ล่าสุดเมื่อวันที่ผ่านมาบริษัทไทยลีกก็มีการประกาศ
เลื่อนการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกไปหนึ่งคู่นะครับ
ระหว่างโปรลิเทโลกับบุรีรัมยูเนเต็ด
ในวันที่ แปด มกราคมออกไปนะครับ
หลังจากนักกีฬาในสังกัดของบุรีรำนะครับ
มีความเสี่ยงสูงที่จะติดโควิด๑๙
แล้วก็มีคำสั่งให้กักตัวตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่เก้ามกราคม
เพื่อเฝ้าสังเกตอาการโดยฝ่ายจัดการแข่งขันไทยลีกนะครับ
จะมีการแจ้งกำหนดการแข่งขันใหม่ให้ทราบอีกครั้งนะครับ
ขณะที่สถานการณ์การจัดการแข่งขันไทยลีกในช่วงเล็กที่สองนี้นะครับ
หลายฝ่ายก็เริ่มมีความกังวลเหมือนกันนะครับ
ว่าจะมีการเลื่อนการแข่งขันออกไปเหมือนกับช่วงเล็กแรกหรือไม่นะครับ
โดยเรื่องนี้นายกรวีปริศนานันทกุลรักษาการบริษัทเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยลีก
จำกัดก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า

เตรียมมาตรการรับรองการแข่งขันทุกรูปแบบไว้แล้วนะครับ
สัดส่วนการเข้าชมการแข่งขันตามแต่ละพื้นที่
รวมถึงการจัดการแข่งขันแบบปิด
ส่วนตัวคาดว่าไม่น่ามีการเลื่อนแข่งขันยาวเหมือนที่ผ่านมาแน่นอน
เช่นกับคู่อื่นในสัปดาห์นี้
ก็ยังคงแข่งขันตามโปรแกรมที่กำหนดไว้ตามเดิมนะครับ

ก่อนการขันไทยลีกนัดที่สิบหกนะครับ

ผู้ช่วยผู้สอนของเมืองทองนะครับ

เตี้ยเองก็บอกว่าแมทนี้จะเป็นเกมที่หนักของทางชนบุรีนะครับ
เพราะว่าเมืองทองเองก็ปรับทีมมาพอสมควรนะครับ
ส่วนตัวเชื่อว่าเกมนี้จะสนุกเล่าใจแน่นอน
อย่างไรก็ตามนะครับชมบุรียังต้องการอย่างน้อยอีกสักสิบคะแนนนะครับ
เพื่อรอดตกชั้นแล้วก็เพื่อให้ทีมผ่อนคลายกันมากขึ้น
ซึ่งเกมนี้ก็กำชับลูกทีมว่าต้องสามแต้มเท่านั้นนะครับ
ส่วนอุทัยบุญหมาผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของเมืองทอง
ให้สัมภาษณ์ว่าเกมนี้เมืองทองเองก็มีเป้าหมายที่จะ
คว้าสามคะแนนให้ได้นะครับที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นอยู่พอสมควรนะครับ

เชื่อว่าจะพร้อมในเกมที่สองนะครับ
โปรแกรมไทยลีกในสุดสัปดาห์นี้นะครับ
พบกับสุพรรณบุรีนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
สมุทรประการซิตี้พบกับหนองบัวพิชยะเวลา สิบแปดนาฬิกา
มีควันหลงนะครับในศึกอาเซียนครับ
ที่จบลงไปนะครับเป็นเกมของทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนาม
ยังไม่จบนะครับมีแฟนบอลของเวียดนามเนี่ยเจ้าของเพจ
ว่าเป็นเทคนิคการเล่นของ
ธีรทรบุญมาทันนะครับแบ็คซ้ายทีมชาติไทย
จังหวะที่ไปสอกใส่คู่ต่อสู้นะครับ
ก็คือผู้เล่นของเวียดนามนะครับ
คลิปดังกล่าวเนี่ย มีจังหวะที่เจ้าของเพจเนี่ยนะครับ
ไปสอบแบบนี้นะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นการเล่นของธีรทร

อย่างไรก็ตามนะครับคลิปนี้เผยแพร่ออกไป
แฟนบอลเวียดนามต่างก็แสดงความคิดเห็นในเชิงตำหนิพฤติกรรมของเจ้าอุ้มนะครับ
หลังจากนั้นก็มีแฟนบอลไทยครับก็นำคลิปไปตอบโต้ว่า
จังหวะดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นการทำฟาวอย่างแน่นอนนะครับ